ทุกผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะครับ
คดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะครับลูกเขยกับพ่อตา
ที่ว่าพ่อตาบอกว่าจะไปขายที่นะเอาเงินไปซื้อยาเสพติดเสพอะไรพวก
เนี้ยนะครับสุดท้ายล่าสุดเนี่ยลูกเขยที่ถึงขั้น
เอาเสียมตีพ่อตาจนตายวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพวังหงษ์จังหวัดแพร่นำตัวนาย ธีรวุฒิจันหมื่น
อายุสามสิบเก้าปีผู้ต้องหานะครับที่ฆ่านายประยูนบำรุงจิต
อายุหกสิบสองพ่อตาเสียชีวิตนะครับ วันนี้นะฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการคุมตัวไปทำแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะฮะแต่ว่ามีปากเสียงกันแล้วอะไรเขาก็อ้างอะไรของเขาไป
ทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ คุณกรินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าพ่อตากับลูกเขยคู่นี้มีปากเสียงกันบ่อยนะฮะเดี๋ยวฟังนะฮะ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
ครับวันนี้ก็มีคนมาแสดงความเสียใจกันนะฮะ
วันนี้ก็มาจุดทูบขอเข้ามาศพ ผู้ตายด้วย
โดยบอกว่าลูกชายก็มีนิสัยใจร้อนบ้างนะครับเป็นคนไม่ค่อยสุขุม
ไม่ค่อยพูดคิดไม่ถึงว่าจะลงมือขนาดนี้ที่ผ่านมา
ชายไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟังนะครับ